อยากพาคุณผู้ชมมาสรุปภาพรวมเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยค่ะ

และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
รวมถึงคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะคะ
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

แล้วสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะฮะ
เราเดินทางกันมาโอ้โหปีนึงนะ
วันนี้ก็เราจะมีรวบรวมนะครับ

แล้วก็ประเด็นทางเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ
ก็มีเรื่องในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา อ่า
มีประเด็นอะไร อ่าสองพันสิบเจ็ดขออภัย สองพันสิบเจ็ด

ก็มาดูเมื่อวันศุกร์ก่อนแล้วกันครับ
ตลาดหุ้นไทยก็ปรับบวกมาอีกประมาณ ห้า จุดนะครับ

แล้วก็ตอนนี้ก็มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด

สำหรับปีนี้ในสำหรับตัวเซ็ตหุ้นไทยนะครับ
ก็ปริมาณการซื้อขายช่วงนี้ก็อาจจะมีแค่ในประเทศแหละ

แต่สถาบันต่างประเทศนักลงทุนต่างประเทศนี่ครับ
อาจจะเห็นชะลอตัวลงนะฮะในช่วงนี้เพราะว่าอย่างว่านะฝรั่งเนี่ย
พอสิ้นปีพอคริสต์มัสแล้วเนี่ยยาวไปจนถึงนู่นเลยปีหน้าเลยนะ
วันหยุดคริสต์มาสเสร็จบางทีมันเหลือแหว่งอยู่ สามสี่ วัน
เอาละใช้สิทธิ์ลาไปก่อน
ส่วนเรานักลงทุนไทยนะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศก็ยังทำงานอยู่นะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูสรุปภาพรวมครับว่า
ตั้งแต่ต้นปีมาสองพันสิบเจ็ด นะครับ เรามีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามบ้าง
ซึ่งบอกว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะ

อันแรกฮะเรามาที่ตลาดต่างประเทศก่อนแล้วกันครับ
ดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็ต้องของอเมริกา นะครับจอืม
ใช่โอ้โหหลายคนบอกว่าเอ๊ะโดนัลด์ทรัมป์จะมาแล้วจะส่งผลกระทบในเชิงลบหรือเปล่า
พอมาแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้โหหลายเรื่องหลายราวที่ไม่น่าทำ

และล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยเรื่องนโยบายภาษีเนี่ย

ออกมาผ่านเรียบร้อยแล้วทั้งสมาชิกทั้งสสและสวของฝั่ง อเมริกาเขาครับ ครับ

หนึ่งมกรามีผลทันที มีผลทันทีนะครับสำหรับภาษีของอเมริกาเขา
สำเร็จขึ้นมาซึ่งซึ่งจริงตรงนี้ก็สำเร็จแล้วถูกไหมฮะมันก็สร้างมูลค่าให้กับ บริษัทในประเทศอเมริ กานะ ฮะอ่า
เพราะว่า ทั้งบริษัททั้งคนบุคคลธรรมดา
ใช่ก็คือแทนที่จะต้องเสียภาษีเยอะหน่อย
ก็เสียภาษีน้อยลงก็ทำให้กำไรเข้าบริษัทหรือเข้าตัวบุคคลมากขึ้นเลย

แต่ประเด็นก็คือเพดานหนี้สาธารณะเท่านั้นเองว่ามันจะติดจะชนกันอีกกี่รอบ
อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องหนี้ที่ต้องมาคุยกันต่อปีหน้าแน่นอนครับ
ปรับทำจุดสูงสุดใหม่
คือในประวัติศาสตร์ไม่เคยสูงกว่านี้มาก่อน
ครับ นะครับทำไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งครับพี่บิ๊ก
โอ้โหชนแล้วปุ๊บลงมาชนขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก เรื่อยๆ ตึกขึ้นไป

โอ้โหในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบัน

อันถัดมาครับก็เป็นมาฝั่งตลาดหุ้นไทยบ้าง

เพราะว่าปีนี้เราก็ทำจุดสูงสุดเหมือนกัน

หลายคนรอมานาน ยี่สิบสี่ ปีเราทะลุมาแล้วนะสูงสุด
แต่สูงสุดเดิมที่สูงสุดของที่สูงที่สุดเลย
ยังไม่ถึงอันนี้ แต่ใกล้นะพี่ปิ๊กยังไม่ถึงนะ

จุดสูงสุดที่เราเคยทำได้ช่วงสมัยปีอะไรนะ

เราทำไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุดครับ
โอ้โหช่วงนั้นเศรษฐกิจร้อนแรงนะตลาดหุ้นนี่พูดง่ายขึ้นทุกวัน
แล้วก็ที่ดงที่ดินราคานี่เรียกได้ว่าจัดสรรกันแล้ว
กำลีกำไรกันทุกคน พูดง่ายเฟ้อ เฟ้อเกินนะ
แต่พอจากวันนั้นมาปุ๊บก็เกิดวิกฤตถูกไหม

ไวลงไวเลยคือขึ้นก็ขึ้นไปลงนี่ลงลิฟต์เลยนะ
สุดท้ายก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเพราะว่ามันเฟ้อเกินไป
แต่รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยใช้เวลานานนะครับ
เพราะว่ากว่าจะขึ้นมาสู่ระดับนี้ได้ก็ใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปี
ถือว่าขึ้นมาอย่างมีเสถียรภาพนะค่อยขึ้นมา
ผ่านวิกฤตหลายอย่างด้วย ไม่ได้ขึ้นมาไวๆนะ โอ้
ผ่านเหตุการณ์การมงการเมืองบ้านเราเยอะแยะมากมาย
แต่สุดท้ายแล้วก็ทยอยขึ้นมาเป็นทำจุดสูงสุดใหม่
คาดว่าปีหน้า all time high หนึ่งเจ็ดแปดเก้า มีลุ้นนะ อ่า ครับ มีลุ้นฮะ แล้วก็ผมมา นั่งย้อนดูนะ ไอ้หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะยี่สิบสี่ ปีก่อน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้ามก ครับ
กราฮะ อืมจะฉลองกันวันที่ห้านี่เลยหรือ เปล่า เออ นะ ครับ เอาครบรอบเลยไหม นะฮะ ก็ต้องตามดูนะ นะครับ
อันถัดมาครับก็เป็นเรื่องของโอ้โหอีกอันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับพี่ปิ๊ก
ก็คือตัวบิตคอย โอ้โหร้อนแรงนะปีนี้เนี่ย ครับ

ล่าสุดเนี่ยขึ้นไปสูงสุดตอนต้นเดือนธันวานะครับ
อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหรียญฮะต่อ บิตคอยน์ โอ้โ ห

แต่ก็อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ตัวนี้เนี่ยหลายคนออกมาเตือนโอ้โหนี่มันฟองสบู่หรือเปล่า
เพราะขึ้นมาแบบว่าไม่ค่อยมีพื้นฐานอะไรรองรับสักเท่าไห

โอ้โหถือว่าถ้าเป็นบริษัทก็ถือว่ามูลค่าตลาดนี่ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับแต่พอจบจากข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยเย็นวันศุกร์ก็ลบมา๔๐
เปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้ โหความผันผวนสูงนะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมขึ้นไวลงไว นะ ค่อนข้างสูงทีเดียว
อันถัดมาครับก็เป็นเรื่องของปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่ามีเม็ดเงินที่ซื้อกองทุนเนี่ยนะครับ
ไหลเข้าไปอยู่ในกองทุนประเภทที่เป็น Passive Fund หรือกองทุนเลียนแบบดัชนีเนี่ย
นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เอ๊ะนักลงทุนก็ให้ความ สนใจว่า ไม่ต้องไปเลือกมากละเอา แบบให้ตามดัชนีก็พอแล้ว ครับอ่า

ซึ่งเขาจะคัดเลือกหุ้นนะครับที่เขามองว่าเนี่ยเป็นตัวแทนของหุ้นไทย

ก็ออมได้ระยะยาว ออมระยะยาวได้
แล้วก็ผลงานปีนี้ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะ

สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ผ่านมานะถึงปัจจุบันก็เกือบเกือบยี่สิบ

ธรรมดานะสำหรับกอง Passive Fund กองนี้ ใช่ครับ ไม่ต้องคิดมากลงแบบง่ายๆไม่ต้องไปนั่งเลือกหุ้นนะครับ ก็อยากจะออมในหุ้นออมในการลงทุน ก็ผ่านกองทุนนี้ อ่า ครับ

ก็อันนี้เป็นสาระดีนะครับของปีนี้ทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ

ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณมิ้นเลยครับผม